ท่านจิรพรพาดพิงประเด็นไหนครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินทุไพร
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทย
ดิฉันขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ
เพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

และได้กล่าวถึงดิฉันตลอดการชี้แจงนะคะ
ซึ่งมีอยู่ประมาณสามสี่ประเด็นนะคะ
ที่ดิฉันได้มีการตั้งคำถามกลับไปค่ะ
ประเด็นแรกนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ได้พูดถึงความเห็นของกระทรวงพาณิชย์

ที่ดิฉันได้บอกว่ามีการทักท้วงไปยัง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าไม่ให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
บอกว่าดิฉันพูดความจริงแค่ครึ่งเดียว
เพราะทางหน่วยงานบอกว่ามาตราสี่สิบสี่ใช้ได้
ถ้าเป็นไปเพื่อปกป้องประโยชน์
ในด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของประชาชน
ดิฉันเรียนว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมต่างหากค่ะ

เพราะกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
มาตรา สี่สิบสี่ ใช้ได้ถ้าสามารถหาหลักฐาน
ทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมาสนับสนุน

แต่ที่ฉันถามค่ะว่าตั้งแต่วันที่
พลเอกประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในปี สองพันห้า
จนถึงวันนี้ค่ะเกือบหกปี
หาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน
สนับสนุนการใช้มาตราสี่สิบสี่ได้หรือยัง
ถ้าท่านมีถ้าท่านหาได้แล้วค่ะ
ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหรือพลเอกประยุทธ์ก็ได้

ว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน
เหมืองทองคาราได้ประกอบธุรกิจดำเนินกิจการ
ที่กระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของพี่น้องประชาชน

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า
ซึ่งสามารถเจรจากันได้ค่ะ
แต่ว่าคำถามก็คือเจรจาไปแล้ว
ประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรกลับมาค่ะ
เพราะฉะนั้นอภิปรายไปแล้วว่าสิบหกข้อก็ตามหรือจะเป็นสิบเอ็ดข้อก็ตาม
แล้วประเทศไทยไปเจรจากับเขาได้อะไรกลับมาคะ

แล้วก็เป็นคำถามที่ฉันถามซ้ำมาหลายรอบค่ะ

ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า
การอนุมัติ บัตรประธานบัตรต่างการให้อนุญาตสำรวจต่างเนี่ย
มันเป็นไปตามขั้นตอนปกติไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเจรจาเลย
ซึ่งดิฉันก็ได้เคยพูดไปแล้วนะคะว่า
ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการเจรจาแล้วทำไมมันไปปรากฏอยู่ในข้อต่อรอง

แล้วปรากฏในนั้นไม่พอค่ะในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมล
ก็บอกด้วยว่าข้อเรียกร้องต่างนี้

บอกว่าจากคณะคดีคดีแน่นอนชนะคดีแน่นอน หกสิบเปอร์เซ็นต์
แพ้เป็นไปได้อย่างมากแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
คำถามก็คือว่าถ้ามั่นใจว่าชนะคดีไปเจรจาทำไมคะ
ถ้าไทยจะชนะคดีแน่นอนไม่ต้องเจรจาค่ะ

ถ้าชนะไทยไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว
ค่าทนายที่ท่านเบียดบังเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้เจ็ดร้อยกว่าล้านบาท

ถ้ามั่นใจว่าจะชนะเจรจาทำไม
อีกประเด็นนึงค่ะบอกว่าเอกสารของสำนักงานอายการสูงสุด
เป็นเพียงแค่บันทึกที่ใช้ภายในหน่วยงาน
ที่ฉันทำงานที่หน่วยงานราชการมาก่อนดิฉันทราบดีค่ะ
ว่าบันทึกใช้แค่ในหน่วยงาน
แต่ที่ฉันเรียนไปแล้วว่าข้อความใจความสำคัญที่ปรากฏอยู่ในบันทึกฉบับนั้น
ได้ส่งตรงไปถึงมือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอน
เพราะมีสำเนาข้อความใจความสำคัญจากบันทึก
ได้ส่งผ่านไปยังคณะกรรมการ ที่ทางสำนักงานอัยการสูงสุด

ถ้าไม่มีหนังสือฉบับนี้จริงดิฉันไม่มาอภิปรายให้เสียเวลาค่ะ
แต่ถ้าท่านอยากรู้ว่าเนื้อหากับหนังสือฉบับนั้น

รอขึ้นศาลกับพลเอกประยุทธ์ค่ะ

อีกประเด็นนึงค่ะบอกว่ามีไอ้โบ้งสองคน
ที่ดิฉันได้พาดพิงถึงดิฉันยังไม่บอกเลยนะคะว่าเป็นใคร
เพราะว่าแหล่งข่าวของดิฉันอยากไปเปิดเผยในชั้นศาลค่ะ
จึงให้ข้อมูลดิฉันมาแค่นั้นดิฉันก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร
แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าถ้าเรื่องนี้ขึ้นสู่ชั้นศาล
ลองไปตรวจสอบกันดูว่าเป็นคนคนเดียวกัน
กับที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพูดมาหรือไม่
ประเด็นสุดท้ายค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
มาชี้แจงกับดิฉันดิฉันต้องขอบคุณมากมากนะคะ
ถึงแม้ท่านไม่ใช้ไม่ใช่ศูนย์กลางปัญหาที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่

ว่าถ้าไทยแพ้คดีท่านพลเอกประยุทธ์เตรียมการอย่างไร
จะจ่ายเป็นเงินจะจ่ายเป็นทองคำหรือจะเจรจาให้ถึงที่สุด
เอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นแรก
และพลเอกประยุทธ์ผู้ก่อคดีนี้ค่ะจะมีส่วนในการรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไร
แต่ถ้าวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่อยากตอบดิฉันไม่เป็นไรค่ะ